วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็เตรียมลงแข่งขัน
โดยก็มีสี่ชาติอาเซียนนะครับก็ประกอบด้วย

ก็กล่าวว่ารายการนี้ไทยต้องได้แชมป์สถานเดียว
ไม่ประมาทหรือว่าดูถูกทีมอื่น
ส่วนนักกีฬาชุดนี้ก็จะมีการผสมผสาน

ด้านทางเพียวอัชรพรคงยศก็กล่าวว่า
อาการบาดเจ็บตอนนี้ดีขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ

น่าจะเป็นผลดีกว่าตัวเองแล้วก็ทีมด้วยนะครับ
ตัวหนูเองนะคะก็อยากจะไปอาเซียนกลางปีเหมือนกันค่ะ
แต่ก็อยากให้ร่างกายตัวเองแบบร้อย
เพื่อที่จะเตรียมตัวไปแข่งชิงแชมป์โลกน่าจะดีกว่าค่ะ
น่าจะเป็นผลดีต่อทีมแล้วก็ต่อตัวเองมากกว่า
อยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา

ก็อยากให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราเยอะๆนะคะ
เซียนกลางปีก็จะแข่งหกโมงเย็นทุกเกมเลย

แล้วก็วันที่สิบเอ็ดพบกับเวียดนามนะครับ
ไปปิดท้ายเรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
ก็เตรียมทีมเข้าแข่งขันชิงแชมป์เอเชียนะครับ
ก็มีการฝึกซ้อมวันแรกที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากนะครับ
ก็จะมีโปรแกรมแข่งขันด้วยก็คือคอนติเนนทัลฟุตซอล
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก กันยายนนี้นะครับ
แล้วก็เอเชียนคลับนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
ถึงวันที่ แปด ตุลาคม บิ๊กบอมอดิศักดิ์เบญจสิริวัล
อุปนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็เผยว่าจะใช้รายการนี้นะครับ
เพื่อตัดให้เหลือสิบสี่คนก่อนไปชิงแชมป์เอเชีย
โดยสุภวุฒเถื่อนกลางก็มีโอกาสได้ติดทีมนะครับ

ส่วนมูฮามัติอุสมานมูซาที่เล่นอยู่สเปนตอนนี้
ก็ต้องรอเช็คว่าต้นสังกัดจะปล่อยตัวหรือไม่นะครับ